ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่วันซวงทหารไทยไล่ข่มเหง
เป็น ไอ โอ ยุแยกแตกกันเองรั้วของชาติมาข่มเหงประชาชน
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ
ท่านประธานครับ เมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้ว
ถ้าจำกันได้ผมก็ได้อภิปรายตอนคิวท่านประธานพอดี
อาจจะเป็นคนสุดท้ายช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆแหมรอบสองการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตอนนี้เล่นผมสักคนแรกเก้าโมงตรงไม่เป็นไรครับท่านประธาน
เราต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ทุกสถานการณ์เมื่อคืนก็รอจนถึงคิวสุดท้าย
และเช้าวันนี้ก็มาเตรียมพร้อมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อ ท่านประธานครับ
วันนี้ประเทศไทย เราอยู่ในประเทศที่มีทหารเป็นใหญ่ครับท่านประธาน
เรามีอดีตผบทบ ที่เดินทางจากวันนั้นถึงวันนี้
ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เรามีนายกรัฐมนตรีที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คงเป็นความภูมิใจของทหารไม่ใช่น้อยครับท่านประธาน
ถึงแม้ว่าพวกผมจะไม่ภูมิใจกับพฤติกรรมพฤติการอะไรอย่างนี้ด้วย
แต่พวกเราก็ต้องขอยืนยันว่าพวกเรายังคงรับรักและเคารพการปฏิบัติหน้าที่ของเหล่าทหารกล้า
ท่านประธานครับ วันนี้พฤติกรรมพฤติการของคำสั่งผู้บังคับบัญชา
ได้มีออกมามากมาย ทำให้เหล่าทหารผู้กล้า
ที่เป็นรั้วของชาติที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีต้องคอยมัวหมองไปด้วย
วันนี้ครับทหารแทนที่จะต้องมาปกป้องประชาชนจากอริราชศัตรู
กลับต้องมาทำสงครามน้ำลายกับประชาชนในโลกออนไลน์ครับท่านประธาน
เรื่องที่ผมจะกล่าวมานี้นั่นคือเรื่องของปฏิบัติการ
ทางข้อมูลสื่อสารของกองทัพ
ผมอยากจะได้คำตอบจากผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
หรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นกัน
ท่านน่าจะรู้ดีเนื่องจากว่ามีคนของกองทัพมีข้าราชการของกองทัพ
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจำนวนมาก แต่ที่ผ่านมาครับ
การอภิปรายสามวันที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบหกกุมภา
การอภิปรายของเพื่อนสมาชิกพรรคผมสสพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์
ได้พูดถึงเรื่องกองทัพเช่นกันแต่การลุกขึ้นมาตอบของท่าน
ยังเป็นที่เคลือบแคลงใจสงสัยของพี่น้องประชาชน เราว่ากันว่าเรื่องของส่วนต่าง
เรื่องของเงินงบประมาณเรื่องของการซื้อของแพงเกินจริง
ตั้งแต่กางเกงในยันเรือดำน้ำแต่สุดท้ายนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นตอบ
ว่าพวกผมไม่รักทหาร บอกว่าไม่ชอบทหารบ้างละ
ไม่รักทหารบ้างละไล่กรนู่นนี่นั่นมากมาย
มันไม่ตรงคำถามครับ ไอ้สิ่งที่เราถามเราอยากให้ประชาชนได้รับรู้
แต่ท่านไม่ตอบในสิ่งที่ประชาชนอยากรับรู้ดันมาผลิตวาทกรรมอย่างเนี้ย
นี่เป็นตัวอย่างนะครับ และการที่แอบอ้างว่าท่านรักชาติ
รักแผ่นดินแล้วก็กล่าวหาคนอื่นไม่รักชาติ
ไม่รักแผ่นดินไอ้อย่างนี้แหละครับที่เรียกว่าพฤติกรรมพฤติการที่ เป็นของผู้นำ
เอาละครับ เท่าที่เห็นนะครับวันนี้ท่านกล่าวหาคนนู้นคนนี้ไม่รักชาติ
แต่สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านกำลังทำตัวเป็นชาติเสียเอง
ใครด่าว่าใครวิพากษ์วิจารณ์ท่านท่านบอกว่าเขาไม่รักชาติ
สรุปแล้วตัวท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียวใช่ไหมครับ เป็นชาติ
เอาละครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ผมเพียงเพื่อจะบอกว่า
ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นรั้ว พวกผมเคารพ และรักทุกคน
อยากให้ท่านทำปฏิบัติหน้าที่ อย่างเต็มกำลัง
แต่ผู้บังคับบัญชาของท่านน่าจะมีปัญหาในการบังคับบัญชา
ผมจึงต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยข้อกล่าวหาสามข้อต่อไปนี้ครับ
ข้อที่หนึ่งท่านไม่ปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนสิบสองประการที่ท่านแถลงไว้ในสภาแห่งนี้
โดยเฉพาะข้อที่เจ็ดท่านสัญญาว่าจะปกจะป้องกันและลดผลกระทบเชิงสังคม
ความปลอดภัยอาชญากรรมทางไซเบอร์แต่ในทางตรงกันข้ามครับ
ท่านกลับก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์เสียเองเผยแพร่ข่าวปลอมสร้างวาทกรรมเกียรติชัง
ด้อยค่าประชาชนโจมตีผู้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลมองประชาชนเป็นศัตรู
ข้อสองจงใจใช้งบประมาณแผ่นดินเวลาราชการบุคลากรของทางภาครัฐสร้างความเกลียดชัง
โจมตีพรรคการเมืองฝ่ายค้านโจมตีนักสิทธิมนุษยชนโจมตีประชาชนทั่วไป
ไม่สอดคล้องกับพันธกิจของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์
ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งกองทัพทุกเหล่าทัพ
ข้อที่สามครับท่านมีพฤติกรรมโกหกซ้ำซาก
ปฏิเสธว่าไม่เคยมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารแต่ท่านไม่ตอบใดๆเลยให้กับพี่น้องประชาชน
ได้รับรู้ไม่ตอบสนองการตรวจสอบของทางประชาชนไม่ตรวจสอบการตรวจ
ไม่ตอบสนองการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้หรือพูดง่ายๆ
ท่านไม่สนโลกอะไรเลยยังคงทำตัวเป็นหัวหน้าแก๊งยุยงปลุกปั่น
เผยแพร่ข่าวปลอมแก่ประชาชนเป็นคนชักใยกลไกต่าง
เพียงเพื่อค้ำยันบัลลังก์อำนาจของตนเอง ด้วยข้อกล่าวหาที่ผมเอ่ยมาทั้งสามข้อนี้ครับ
ผมเชื่อว่าท่านนายกรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรลงไปและเผลอๆรู้ด้วยว่าวันนี้ผมจะถามอะไร
เพราะพวกผมพักก้าวไกลพูดเรื่องนี้ซัดเรื่องนี้กับท่านมาสี่รอบแล้ว
ผมเชื่อว่าท่านรู้ แต่ วันนี้ถึงแม้ว่ารู้และหลักฐานทนโทษพี่น้องประชาชนรู้ทั้งประเทศ
ผมอยากรู้ว่าครั้งนี้อีกครั้งท่านจะปฏิเสธยังไง จะปฏิเสธอย่างชายชาติทหารว่าไม่รู้
ไม่เห็นอีกหรือไม่ มาดูกันครับ ครั้งแรก การถามในกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ
โดยพลโทพงศกรรอดชมพูถามไปยังผบทบในขณะนั้นก็ตอบว่าไม่รู้ ไม่เห็น
ครั้งที่สองครั้งที่สามครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถามในกรรมธิการวิสามัญพิจารณา
งบประมาณแผ่นดินปีหกสามและปีหกสี่ท่านก็ตอบว่าไม่มีไม่ใช้
เอาแล้วที่มันเกิดหลักฐานทนโทษพี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบกันทั้งแผ่นดินคืออะไร
สุดท้ายครับ ไอ้ที่บอกว่าไม่มีไม่เห็นไม่รู้ไม่ใช่สุดท้ายแจ็คพอตแตกครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาสสวิโรจน์ลักษณาดิศร
เจอในพลในกองในร้อยเต็มไปหมด อันนี้คืออะไร
มีหลักฐานชัดเจนมีงบประมาณแผ่นดินเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างเว็บไซต์
การสร้างแอปพลิเคชันการสร้างข่าวปลอมออกมา ก็ไม่ตอบ
แต่โอเคครับไม่เป็นไรท่านอาจจะมีพลังลมปานที่สามารถกดคะแนนได้ผ่านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เป็นไร
แต่รอบนี้เรามาดูกัน ว่าหลักฐานที่ผมจะมาเปิดในสภาแห่งนี้ท่านจะตอบว่าอย่างไร
ถ้าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีไม่ใช่ ผมคิดว่าอย่างนี้อาการหนักแน่นอน
เอาละครับท่านประธาน ถ้าท่านประธานถ้าท่านนายกยังไม่ยอมรับผมก็ยังไม่เลิกเหมือนกัน
รอบนี้เรามีหลักฐานเด็ดแต่หัววัน ตั้งแต่เช้าตรู่เปิดกันให้ดูจะจะ
แล้วอยากจะรู้ว่าจะตอบกันยังไง คลิปวิดีโอที่ผมจะเปิดต่อไปนี้
เป็นคลิปวิดีโอการประชุม conference ของการประชุมมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบ
ระหว่างท่านรับชมคลิปวิดีโอที่ผมจะเปิดผมอยากให้ท่านเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้
และเพื่อนสมาชิกที่อยู่บนรถระหว่างเดินทางได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูไปด้วยนะครับ
ว่าคลิปการประชุม video conference ครั้งนี้ ท่านจะบอกอีกหรือไม่
ว่าทหารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมือง ว่าทหารไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ว่าไม่มีปฏิบัติการ ข้อมูลข่าวสารจากทางกองทัพ ว่าไม่รู้ไม่เห็น ว่าข้าราชการ
ว่านายทหารไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งการปฏิบัติการลับต่างๆ
เรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันครับท่านประธานครับขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอครับ
ท่านก็เลยมาสั่งการพวกเราต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ
ว่าเราได้ติดตามเพจตรงข้ามแล้ววันนี้เขาด่าทหารว่ายังไง
แล้วเราตอบโต้ไปยังไงเหมือนที่เราสิบสามได้ทำอะ
ที่เข้าไปพิมพ์ตอบโต้กับไอ้ เพจของปิยบุตรอะไรเนี่ย
ขอเรียนชี้แจงสถานการณ์ด้านการข่าว
วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สามนี้ ก็ใน
ช่วงนี้มันช่วงใกล้วันที่ศาลรัฐธรรมนูญแห่ง
พิพากษายุบพรรค อนาคตใหม่นะครับ อาจจะมี เหตุการณ์
เหนือเหตุการณ์ที่ทางพรรคโจมตีทหารมากขึ้น
ก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์
เป็นห่วงกองทัพในเรื่องที่ในไลฟ์ที่ผ่านมา
ก็ขออนุญาตอย่าไปพูดถึงนะครับ ให้พูดถึงว่าเรื่องดีๆที่เราทำแล้วก็
ก้าวเดินต่อไป ข้างหน้าในการช่วยเหลือประชาชนให้ดีที่สุดแล้วก็ท่านแม่ทัพท่านบอกว่า
ให้เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้มากนะครับ เนื่องจากว่าเรายังมีความ อ่อนในการประชาสัมพันธ์นะครับ
ผมเข้าใจดีว่าในทุกหน่วยเนี่ยเราไม่ได้เป็นไม่ได้จบวิเทศศาสตร์ในเรื่องของการเจร
อะไรพวกนี้มาเพราะฉะนั้น เราอาจจะสู้ฝ่ายตรงข้ามที่เขา มีทั้งทรัพยากร
สำคัญในเรื่องดีๆออกไป ให้มากที่สุด เท่า ที่สามารถทำได้ ในช่วงนี้ นะครับ ทาง ส่วนกลางของท่านแม่ทัพใน เรื่องของเอกสาร การรับพอ เอกสารนะครับขออนุญาตให้ ทำให้ดีอย่าให้เอกสาร ค่ะท่านประธานคะดิฉัน นางสาวมารี รัตน์ สมาชิกสภา ผู้แทน ราษฎรจาก พรรคพลังประชารัฐนะคะ ขออนุญาตประท้วงอภิปรายนะคะ ข้อ หกสิบเก้า
ของเร่งด่วนชั้นหลุดนะครับโดยเฉพาะ เอกสาร ทางการ เงินเลยเนี่ย บางที พวกเอ่อคนข้างนอกก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นบางทีมันใช้ จริงๆอะเดี๋ยวเขา ก็ไปตี ข่าวมั่วไปเรื่อยว่ามัน ไม่ ได้ใช้ เบิก มาอย่าง นี้อะไรเงี้ย นะครับ คือรถ พ่วง กำลัง นำ อะไรบางอย่างนะคะ มั่วมากเลย ค่ะ เนื่องจาก ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะไม่มีการตรวจสอบ เอกสารจึงสามารถนำ
ก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เรียนจึงขอประท้วงนะคะท่านลองเข้าไปอ่านในเพจของอัจฉริยะ จะรู้ว่าเอกสาร
เป็นการ อภิปรายนอกประเด็นนำ เอกสาร แ ล้ว ก็สไลด์ ราชการเยอะมากนะครับซึ่ง มัน ไม่ ถูกต้องนะครับ
นี้ ก็ท่านแม่ทัพ ท่านใช้คำ ท่านไม่ ได้ใช้คำว่าสั่งการนะครับท่านใช้คำว่ มั่วมากเลยนะคะ นอกประเด็นมากเลยนะคะนำ มาแสดงอยู่นะคะท่านประธาน
ท่านไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่จากคลิปวิดีโอที่ผมเปิด
เป็นการประชุมสั่งการ วิดีโอทาง video conference ของ
มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ด ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน
และพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่จับประเด็นการประชุมในวันนั้น
มีสองวันด้วยกัน ห่วงเวลาแรกเป็นการประชุมเพื่อสั่งการ
โจมตีฝ่ายตรงข้าม เห็นได้ชัดครับตัวอย่างที่เอ่ยชื่อมานั้น
เพจปียบุตร อดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ซึ่งในขณะนั้นในวันที่ประชุมยังเป็นพักการเมืองอยู่
นี่ครับทหารที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และที่สังเกตได้ชัดอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือว่ามีการสั่งมีการมอบหมายพันธกิจให้ไปโจมตีให้ไป คอยทำงาน
ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารกับฝ่ายตรงข้าม
ท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาครับ คลิปวิดีโอตอนท้าย
เป็นการประชุมเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพัน
ถ้าเรานับเวลาย้อนกลับไปดีๆวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้า
เป็นสี่วันก่อนการยุบพรรคอนาคตใหม่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่การประชุม video conference
ในวันนั้นมีการสั่งการมีการสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาชัดเจน
ว่าจะมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ให้ทุกหน่วยเตรียมตัว
และอาจจะมีการมีประชาชนที่ไม่พอใจมาโจมตี
ฝ่าย ทหารมากขึ้น นี่ท่านสั่งการกันล่วงหน้าถึงสี่วันเลย
ผมเองผู้อภิปรายตอนนี้เนี่ยณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์เนี่ย
ก่อนมาอยู่พรรคก้าวไกลผมคืออดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่
ผมลุ้นจนวินาทีสุดท้ายของวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าจะยุบหรือไม่ยุบด้วยเหตุผลอะไร
แต่ปะโท ในกองทัพเขารู้กันทั้งกองทัพ
เขามอบหมายเหล่านายทหารเหล่าข้าราชการเตรียมรับมือเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะมีการยุบพักอนาคตใหม่ต้องทำยังไงบ้าง
ต้องมีการเตรียมการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ลูกน้องมอบหมายกันไปสั่งการกันไป
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย แบบนี้ไม่ยุ่งเลย
ดีนะว่าประชุมผ่าน video conference เราเลยได้ถ่ายกลับมา
ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกัน ประเด็นต่อมาครับท่านสังเกตได้ไหมว่า
ผู้ที่สั่งการผู้ที่นั่งหัวโต๊ะ มีความกังวลอย่างยิ่งยวด
ว่า ขอให้เพื่อน ทหารผู้ใต้บังคับบัญชาทุกท่านได้มองข้ามเรื่องร้ายๆ
หันมามองเรื่องดีของกองทัพให้มองข้ามไปก่อน
ในช่วงเวลาที่มีการยุบพักอนาคตใหม่ขอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์
และ เน้นย้ำอย่างไรก็ตามอย่าให้เอกสารหลุดไปถึงสื่อมวลชน
โดยเฉพาะเอกสารการเงิน เพราะอะไรครับ
โดยเฉพาะเอกสารการเงินเพราะปฏิบัติการทั้งหมดเวลาทั้งหมดคนทั้งหมด
ที่ได้รับค่าแรงล้วนแล้วแต่มาจาก เงินภาษีของพี่น้องประชาชนตาดำๆ
ท่านเอาเงินภาษีมาปฏิบัติภารกิจแบบนี้ใช่ไหมครับ
ท่านเอาเงินภาษีงบประมาณแผ่นดินมาปฏิบัติภารกิจ
เพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่ท่านเรียก
นั่นคือพรรคการเมืองหรือประชาชนผู้วิพากษ์วิจารณ์กองทัพ
วิภาควิจารณ์การทำงานของรัฐบาลใช่ไหมครับ
ประเด็นสุดท้ายครับ อันนี้น่าเป็นห่วงมาก
เขาบอกว่า ยังไงเราก็สู้พวกเขาไม่ได้
เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาจัดตั้งมาดีมืออาชีพมีเงินมากกว่า

ขึ้นมาก็เพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามที่ท่านพูดถึงเนี่ย
มันคือประชาชนผู้วิพากษ์วิจารณ์การทำงาน มันคือพรรคการเมืองฝ่ายค้าน
ที่ทำงานในสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายตรวจสอบอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติของประเทศไทย
แต่วันนี้ท่านมองว่าฝ่ายตรงข้าม มีการปฏิบัติภารกิจโดยการใช้มืออาชีพต่าง
ทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือคนจริงๆครับท่านประธาน
คนที่เป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
คนที่เป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกองทัพ
คือคนจริงแต่ท่านกลับมองว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจ
เป็นการใช้มืออาชีพเป็นการจ้างวาน
ผมคิดว่าทหารเนี่ยรู้ดี ว่าถ้าเกิดกำหนดศัตรูผิดตัว
ก็น่าจะมีแต่ความพ่ายแพ้
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญของทหาร
แต่ท่านกลับกำหนดศัตรูที่ไม่มีอยู่จริง
แล้วเฝ้าโจมตีอยู่แต่กับประชาชน
ผมคิดว่า วันนี้ คนที่เขา ชื่นชมท่าน
น่าจะมีแต่ท่านนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเจือปน

แต่ท่านอาจจะมองว่าโอ้นัทชาเอาคลิปวีดีโอมาเปิด
ตั้งแต่กุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสามผ่านมาแล้วปีหนึ่ง

อันนั้นแค่เกริ่นนำครับ เกริ่น
นำขึ้นมาเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดของกองทัพที่ทำลงไป

แต่วันนี้ที่ผมจะบอกก็คือว่า
ปฏิบัติการสร้างความเกลียดชังของประชาชน

แผ่กิ่งก้านสาขาความเลวร้ายออกไปอย่างน่ากลัว
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับมีเอกสารเฉาอีกครั้ง
มีกลไกการทำงานแบ่งเป็นทีม
มีทีมขาวมีทีมดำ
ฝ่ายดำมีการทำงานโจมตีมุ่งด้อยฆ่าประชาชน
ด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามใส่ข้อกล่าวหาไม่จงรักภักดี

โดยเอกสารครับระบุไว้ชัดเจน
ที่มาของเอกสารก็ประกอบการบรรยายของทางกองทัพ

เล่นเป็นแล้วคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับพี่ๆซอสามทีมซอสามครับ
ทีมซอสามนี่คอยผลิต list content ข้อความยาวๆสร้างสรรค์ที่คิดมาแล้ว
ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปติดแฮชแท็กต่างๆตามโอกาสต่างๆ
ที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้แล้วส่งให้น้องๆซหนึ่งและ
สสองคอยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไป
อันนี้ฝ่ายขาวที่ทำงาน มาดูอีกสไลด์หนึ่งครับถัดไปครับ
ซสามจุดสองครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มฝ่ายดำ
ทำงานคล้ายๆซอสามทุกอย่างแต่คอยผลิตวาธกรรม
คอยผลิตข้อความด้านมืดเน้นโจมตีฝตขแน่
กองทัพให้มันดูเหมือนสงครามนะให้ผู้ปฏิบัติการมันคล้อยตาม
ให้มันทำการร่วมกันไปกับเราสตขคืออะไรครับ
ฝ่ายตรงข้ามที่พูดกันมาเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามคืออะไรครับ
ประชาชน ประชาชนและก็พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามของท่าน
ที่ท่านพูดก็บอกว่าพรรคฝ่ายค้านอีกนั่น มาดูกันครับ
ซสามจุดสองจะต้อง มีการ กดไลค์กดติดตาม
คนที่มีพฤติกรรมเดียวกันนั่นก็คือว่าโจมตี
ฝ่ายตรงข้ามเพื่อสร้างโครงข่ายครับมีทั้งตัวจริงตัวปลอม
ลับกันไปสลับกันมาหลอกล่อให้จับไม่ได้
เอกสารหลุดทั้งหมดครับยังมีกลไกสั่งการอีก
ว่าเราต้องพัฒนา มีการสั่งการออกไปว่า
มีการสั่งการผ่านสองแอปพลิเคชันด้วยกันครับ
ไป ให้กับหน่วยงานทางเอกชนผลิตแอปพลิเคชันมาให้
เพื่อสะดวกแก่การสั่งการและปลอดภัยแก่การปฏิบัติหน้าที่
ผมจะแนะนำให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกได้รู้จักกับ
แอปพลิเคชันสองแอปพลิเคชันนี้ครับ
สองแอปนี้ใช้ในระดับแกนนำในระดับนายพลในระดับผู้บังคับบัญชา
เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเป็นลายกลุ่มแบบครั้งที่แล้ว
อาจจะโดนทลายทะลุทะลวงแบบสสวิโรจน์เปิดในสภาก็ได้
แต่ระดับปฏิบัติการพลทหารระดับชั้นประทวน
สิบเอกสิบโทต่างยังใช้ไลน์กรุ๊ปอยู่
แต่ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นคือกรุ๊ปนี้จะทะเลอร์ทะล่าเข้าไป
แบบรอบที่แล้วที่ทำกันแบบ ไม่รู้เรื่องไม่ได้แล้ว
คนนี้ใช่พวกกันหรือเปล่ามียศมีนามมีโค้ดมีรหัสหรือไม่
รอบนี้เลยไม่มี คิว อาร์ Code มาเปิดให้พี่น้อง ในห้องประชุมนี้ได้สแกนเข้าไปทลาย
เหมือนสสวิโรจน์ครั้งที่แล้วเพราะเขาเรียนรู้จากอาจารย์วิโรจน์ไปแล้ว
เรามาดูกันครับว่าสองแอปพลิเคชันที่ผมกล่าวมานี้ ทำหน้าที่ยังไง
สามารถทวิตข้อความพร้อมกันทีละร้อยร้อยพันพันข้อความได้
หมายความว่าไงครับ หนึ่งพลทหารหนึ่ง account ตัวจริงสามารถทวิตข้อความเรื่องราวที่ต้องการสื่อสารครั้งเดียว
พิมพ์ครั้งเดียวโพสต์ครั้งเดียวได้เป็นร้อยเป็นพัน user แอปต่อมาครับ
Free Messenger Free Messenger ใช้ทำอะไรครับ
คล้ายๆไลน์เลย ก็ตีต่างว่าเป็นไลน์แล้วกัน
แต่มีชั้นความลับมีระดับความป้องกันที่เข้มข้นขึ้นใครแคปหน้าจอเพื่อไปส่งต่อให้กับกลุ่มอื่น
แคปหน้าจอไปเพื่อกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดจะมีการรายงานไปถึงผู้ควบคุม
ป้องกันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่บังเอิญว่าท่านก็ป้องกันไม่หมด
บางทีเขาก็ถ่ายรูปจากอีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ส่วนเอกสารอีกอันหนึ่งครับเปิดสไลด์หน้าถัดไปครับ
การใช้งานทั้งหมดของสองแอปนี้มีหน่วยงานที่ใช้งานไปแล้ว
นี่เอกสารของทางกองทัพนะครับรอสองรออรอสิบเอ็ดรออรอยี่สิบเอ็ดรออ
และปสองรอ มีกำหนดเป้าหมายชัดเจนครับ
ว่าจะต้องมีเป้าหมายยอดบัญชี ไอ โอ ทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บัญชี
ผ่านการควบคุมของกองทัพทั้งสิ้นสิบเก้าหน่วยงาน ยังไม่ต้องตกใจครับ
พี่น้องประชาชนและเพื่อนสมาชิก ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บัญชี ไอ โอ
ที่เป็นบัญชีที่คอยชื่นชมการทำงานของท่านนายกนั้น อาจจะเป็นคนเพียงไม่กี่คน
เพราะเขาใช้แอปพลิเคชันต่างๆที่ผมกล่าวมาแล้ว ในเอกสารยังสอนอีกครับ
เพราะการเพราะการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันจึงต้องมีการบอกก่อนล่วงหน้า
เพราะการที่เข้าไปทวิตข้อความเยอะๆการที่เข้าไปรีทวิตทีเดียวเยอะๆเป็นการการก๊อปข้อมูลไปเนี่ย
ไปใส่ตามที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งเนี่ยมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้
ก็มีการอบรมครับ อบรมกันอย่างเข้มงวดอบรมกันอย่างขึงขังเลย
แต่ไม่รู้อบรมยังไงไม่รู้คนสอนสอนไม่ดีหรือคนเรียนนั่งหลับ
สุดท้ายโป๊ะแตกหลายครั้งมากครับก๊อปข้อความที่เป็นรหัสเข้ามา
ก๊อปข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งเข้ามาก๊อปข้อความที่ไม่ได้เป็นเนื้อหาที่จะให้โพสต์เข้ามา
ก็เขาทำด้วยความไม่เต็มใจทำผ่านๆน่ะเผลอๆลงไปแล้วแคปหน้าจอส่งนายแล้วลบทิ้ง
นี่คือสิ่งที่เขาบังคับทำกันนะครับและยังมีการสอนอีกว่า
การปั่นแฮชแท็กที่เป็นสแปมที่มันผิดกฎทวิตเตอร์เนี่ย
ถ้าทำไปแล้วทำบ่อยเนี่ยบัญชีของท่านอาจติดเงา
นี่คือศัพท์ของทางโซเชียลนะติดเงาหมายถึงถูกจำกัดการมองเห็น
ในเอกสารบอกชัดเจน ในเอกสารบอกชัดเจนบอกว่า
ถ้าติดเงา น้องๆซหนึ่งซสองพักไว้ก่อนเดี๋ยวเขาแบนถาวร
พักไว้ก่อนไปใช้แอปพลิเคไปใช้ user อื่นก่อนเดี๋ยวเขาแบนถาวรให้หยุดพักไว้
นี่สอนกันถึงขนาดนี้รู้ทั้งรู้ว่ามันผิดแต่ยังสอนต่อไป
เพื่ออะไร พูดมาถึงขนาดนี้ก็ท่านประธานท่านประธานอาจจะคิดเฮ้ย
ณัฐชาพูดอะไรโอ้โหยกเมฆมโนเรื่องราวเอกสารต่างๆมาจากไหน
เดี๋ยวผมจะเปิดสไลด์ถัดไปครับ เอกสารที่ผมใช้ทั้งหมดเป็นการยืนยันแล้ว
ว่ามาจากกองทัพร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเอกสารที่ผลิตจากทางกองทัพ
ท่านรัฐมนตรีจะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้จะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ควรอยู่ต่อ
ไม่รู้จะตอบยังไงแหละคราวนี้เพราะว่ารองโฆษกกองทัพบกออกมายืนยันหน้าตาซื่อ
บอกว่า เอกสารทั้งหมดเป็นของกองทัพ เอกสารทั้งหมดเป็นของกองทัพจริง
แต่กองทัพไม่ได้ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารกองทัพทำไปเพื่อประชาสัมพันธ์กองทัพ
นี่แถลงไว้เองคำพูดของท่านเองพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกว่าเป็นการอบรมการสื่อสารให้กับการประชาสัมพันธ์กองทัพ
ประชาสัมพันธ์อีท่าไหนมีฝ่ายขาวฝ่ายดำ ประชาสัมพันธ์อีท่าไหนมีโจมตีฝ่ายตรงข้ามโจมตี
แม้กระทั่งประชาชนผู้วิพากษ์วิจารณ์อบรมประชาสัมพันธ์อีท่าไหน
ประชาสัมพันธ์กองทัพยังไงที่เอ่ยชื่อมาว่ามีเพจฝ่ายตรงข้ามยังไง
นี่ประชาสัมพันธ์กองทัพใช่ไหมครับ ถ้าประชาสัมพันธ์อย่างนี้อย่าประชาสัมพันธ์ยิ่งประชาสัมพันธ์ประชาชนยิ่งเกลียดอะ

ท่านรองโฆษกท่านจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันท่านจะพูดเสร็จแล้วโดนผู้บังคับบัญชาต่อว่าอะไรก็ว่ากันไป
แต่ Twitter Broadcast แอปพลิเคชันเมื่อสักครู่ มันโกหกไม่ได้ ท่านใช้แอปพลิเคชันนั้นคนทั่วไปอ่านชื่อ Twitter Broadcast โอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องชื่อไม่มีปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันไม่เป็นไรแต่ท่านต้องดู ว่าหลังบ้านเขาพูดกันยังไงหลังบ้านในที่นี้หมายถึงว่าคนที่เขาเขียนแอปให้ท่านน่ะ เขาต้องทำความเข้าใจกับเขาเองเขาต้องทำความเข้าใจกับทีมงานเขา
เขียน coding สร้างแอปพลิเคชันมันจึงโกหกไม่ได้ครับท่านประธานเปิดสไลด์ถัดไปครับ พอมันโกหกไม่ได้ปุ๊บนักคอมพิวเตอร์จับโป๊ะครับเขาใช้โค้ดของแอปพลิเคชันนี้ว่าจิตอาสา ไอ โอ ท่านอ่านไปอย่างอื่นไม่ได้เลยเนี่ยคนที่เขาเขียนแอปให้ท่านเขาทำความเข้าใจกับตัวเขาเองเขาทำความเข้าใจกับทีมงานเขา
พลิเคชันนี้นะจะต้องปฏิบัติภารกิจอย่างนี้ เขาเลยเขียนโค้ดว่าจิตอาสา ไอ โอ พอด้านหลังบ้านเขียนอย่างนี้หน้าบ้านเขียน Twitter Broadcast ท่านจะปฏิเสธยังไง ก็ว่ากันไปครับท่านจะปฏิเสธยังไงเรามาดูตัวอย่างดีกว่า ว่าไอ้ข้อความต่างๆที่ผมบอกว่าโอ้ยมันไม่ได้มันทำไม่ได้มันเป็นยังไงไอ้ฝ่ายขาวฝ่ายดำที่ท่านบอกว่าเป็นการประชาสัมพันธ์กองทัพมาดูกัน ว่าประชาสัมพันธ์กองทัพออกมารูปแบบ

และประชาสัมพันธ์กองทัพเมื่อกี้หายไปไหนอะ เอาไปดูต่อครับฝ่ายขาวดีกว่า เอาไปดูฝ่ายขาวกันฝ่ายขาวเนี่ยมีการพิมพ์ข้อความต่างๆมีการปั่นแฮชแท็กเทิดทูนเชิดชูผมขอยืนยันผมไม่ได้มีปัญหากับข้อความของอ่าคำกล่าวใดๆเลยแต่ที่ผมมีปัญหาคือคำสั่งในไลน์ข้างหลังเนี่ยครับมีการสั่งการเรียบร้อยวันนี้พลังเงียบวันนี้พลังอนุชนรักชาติวันนี้ในหลวงสู้ๆวันนี้ มีการ
ก๊อปปี้ข้อความต่างๆมากมายครับ ทำเพื่ออะไร ทำแบบนี้เพื่ออะไร ฝ่ายขาวอีกอันหนึ่งครับกรณีตัวอย่างครับ มีการก๊อปปี้ข้อความส่งต่อกันเป็นร้อยเป็นพันในหมู่ ไอ โอ บอกว่าอยู่มาสี่สิบสี่ปี แล้วก็ตามด้วยข้อความในสไลด์ แต่สุดท้ายพอประชาชนต่างรับรู้ว่าการเผยแพร่ข่าวสารนี้เป็นการกระทำของ ไอ โอ สุดท้ายเป็นไงครับ
เขาพี่ๆซอสามเมื่อสักครู่เนี่ยก็พิมพ์ข้อความเชิดชูเชิดชูสรรเสริญใน หมวดที่ว่าเกิดมาอายุ สี่สิบสี่ ปีไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายลูกเด็กเล็กแดงต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆที่มีรูปลูกเด็กเล็กแดงอายุ สี่สิบสี่ ปีหมดเลย สรุปว่าคนจงรักภักดีต่อสถาบันมีแต่คนอายุ สี่สิบสี่ ปีในวันนั้นน่ะ
อย่างเงี้ยคือการกระทำของกองทัพอะผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกในที่นี้ก็ไม่มีใครยอมอะ ถ้าเขารับรู้ ว่าการ กระทำทั้งหมดมาจาก น้ำพักน้ำแรงมาจาก คนของทางราช ท่านประธานครับท่าน ประธานครับ ท่านประธานครับท่านณัฐชามีผู้ประท้วงครับ ประธานที่เคารพกับผมเกษมสุภรานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพลังประชารัฐนครศรีมาเขตหนึ่ง หกสิบเก้าวรรคสองท่านประธาน
เสียดสีใส่ร้าย ผมว่าทหารก็คือประชาชนประชาชนก็คือทหาร
เราอย่าใส่ร้ายกันมากเลยครับบ้านเมืองของเรา
ผมเองเครียดฟังแล้วเครียด ผมเองน่าจะเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ทั้งหมดทั้งพวงที่เรากล่าวในสภาเนี่ย กรุณากล่าวความจริงซะมากกว่าครับ
อย่ากรุณาความเท็จไปปลุกปั่นเลยครับท่านประธานขอให้ประธานได้ได้วินิจฉัยครับ
หกสิบเก้า วรรคสองท่านครับใส่ร้ายเสียดสีครับท่านประธานที่เคารพครับ
ณัฐชา ก็กำลังจะเข้าเรื่องขอให้เข้าประเด็นว่ามันไปเกี่ยวข้องยังไงกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
พยายามหลีกเลี่ยงตะกี้นี้ผมเห็นแล้วเริ่มมีสถาบัน พยายามอย่าเอ่ยถึง อย่ากล่าวถึงนะครับ หลีกเลี่ยง
ครับเชิญต่อครับ ว่า ท่านก็พยายามตีเข้าประเด็นว่ามันเกี่ยวข้องยังไง ครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ผมพยายามดูอยู่แล้วครับก็ ก็มาได้ครับมาได้เรื่อยครับโอเคครับแต่อย่าไปครับครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
พยายามอย่าไปเอ่ยถึงอย่าไปกล่าวหา เอ่อมันอาจจะมีเจ้าหน้าที่ ที่เขาอาจจะทำโดยพระการ
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันเกี่ยวข้องยังไงกับการอภิปรายไม่วางใจ ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดกระทรวงกลาโหมนะครับ ครับ ครับ
ทำชี้ให้เห็นประเด็นหน่อยกันแล้วกันนะครับ ครับท่านประธานครับขอ
ขอบคุณท่านประธานครับด้วยความเคารพครับเมื่อสักครู่ที่ผมกล่าวมานั้นคือ
ขบวนการท่านบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ทำโดยพลการพลการในท่าไหนผมมีรายชื่อ
นายทหารหกร้อยยี่สิบสองคนปฏิบัติภารกิจโดยภารการพร้อมกันหกร้อยยี่สิบสองคน
ครับท่านประธานและนี่คือข้อกล่าวหาที่ผมต้องกล่าวหาการกระทำอย่างนี้
เพราะมันเป็นการกระทำที่ร้ายแรงและเพื่อนสมาชิกในที่นี้และผมเชื่อว่า
พี่น้องทางบ้านก็ไม่พอใจอย่างยิ่ง การนำประชาชนออกมาแสดงความจงรักภักดี
เป็นเรื่องที่ถูกต้องรัฐบาลทำได้อย่างเป็นทางการ
ให้สมพระเกียรติไม่เป็นไรแต่การนำกระบวนการ ไอ โอ
การบังคับเหล่าทหารการมีแอปพลิเคชันสร้างบอทสร้าง ตัวตนปลอมๆออกมาอย่างนี้
เป็นการกระทำที่ไม่บังควรและบังอาจอย่างยิ่ง นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญครับ
ที่ผมต้องกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามยติครับ
ว่ามีพฤติกรรมทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันกับประชาชน
นำสถาบันมาเป็นข้ออ้างเพื่อแบ่งแยกประชาชนถือเป็นการจงใจสร้างความระคายเคืองเบื้องพยุคลบาท
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาบุคคลท่านนี้ไม่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกต่อไปท่านประธานครับ
มันผิดกฎองค์กรระดับโลก
ทวิตเตอร์เนี่ยเขาเลยไม่นิ่งเฉยครับ
จากภาพข่าวที่ดังไปทั่วโลก
เขาออกมาเขียนชัดเจนครับระบุข้อความชัดเจนด้านล่าง
ว่าประเทศไทยมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับกองทัพ
มีพฤติกรรมส่งข้อความเชิงบวกเชียร์รัฐบาลและกองทัพ
พร้อมกับการโจมตีพักการเมืองฝ่ายค้าน
หรือการจงใจปั่นแท็กปิดเบือนข้อความในกระแสสังคมออนไลน์

และต่อมาครับในเดือนพฤศจิกา

ก็ยังมีคำสั่งจากทวิตเตอร์อีกองค์กรระดับโลก
ด้วยข้อหาที่ว่าเป็นสแปม
ทวิตข้อความซ้ำมากเกินไป
มาถึงตรงนี้ท่านประธานอาจจะงงว่าเอ๊ะ
ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพราะทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่
ใช้กำลังพลใช้เวลาของทางราชการทั้งสิ้น
นี่ขนาดเขาแบนกันไปเยอะแล้วนะครับท่านประธาน เมื่อการประชุม
เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาครับมีพี่ๆซสามคนหนึ่งอยู่ในสภา มีการ
ในห้องประชุมครับมีการลุกขึ้นอภิปรายโต้ตอบกันกับ
สสอมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับ สุดท้ายนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นตอบ
บอกว่า ท่านก็หลบอยู่หลังม็อบทุกวันเตี้ยลงทุกวันสุดท้ายครับ
ในกระแสโลกโซเชียลมีเดียก็มีการปั่นแท็กเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของ
นายกรัฐมนตรีครับจนฮือฮาในโลกโซเชียลมาแล้ว
มาดูตัวอย่างที่ชัดเจน ไปกว่านี้ดีกว่าครับท่านประธานครับ ท่านประธานคะท่านประธานคะ
ฉันขออนุญาตประท้วงค่ะ ครับเชิญครับท่านปวีณาครับ ค่ะ
ท่านประธานค่ะ ข้อหกสิบเก้าค่ะผู้อภิปรายนอกประเด็นอีกแล้วนะคะ ข้อไหนครับ
ไปเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจและการอภิปรายของผู้อภิปรายก็เป็นการ
กำลังอภิปรายการทำงานของพรรคตนเองหรือไม่นะคะเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีนะคะไม่ใช่อภิปรายว่าพรรคการเมืองของตนเองเนี่ย
ทำอะไรอะไรหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผู้อภิปรายได้พูดไปว่า
อย่าหาว่าผู้อภิปรายมโนนะคะแล้วประธานก็วินิจฉัยไปแล้วว่า
ช่วยให้เข้าประเด็นด้วยว่า ไอ โอ เนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับกลาโหม
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ
ท่านสสอมรรัตน์เตี้ยไม่เตี้ยอะไรยังไงนะคะ ขอให้เข้าประเด็นเลยค่ะ

เชิญต่อครับยังอยู่ผมฟังอยู่นะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมเข้าใจว่าท่านอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าเรื่องที่ผมจะอธิบาย
หลายหลายท่านเข้าใจแล้วมาดูกันตรงนี้ครับ
ว่าเกี่ยวกับกองทัพได้ยังไงผมจะแนะนำให้ท่านรู้จักครับ
เปิดสไลด์หน้าถัดไปครับ เฮียตือหนามเป้า เฮียตือหนามเป้าไม่มีปัญหาเลยครับ
ถ้าเป็นเฮียตือหนามเป้าคนธรรมดาแต่เฮียปืนเฮียตือหนามเป้าท่านนี้
เป็นคนที่คอยผลิต ริสคอนเทนต์ เป็นคนที่คอยสั่งการ
และก็นำข้อความต่างๆให้กับเหล่าน้องๆซสองซหนึ่ง
ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ได้เอาไปโพสต์เป็นร้อยเป็นพัน
เพื่อเทิดทูลต่างเพื่อข้อความต่าง
มีทั้งฝ่ายขาวมีทั้งฝ่ายดำ เฮียตือหนามเป้าท่านนี้
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเราไม่ว่ากันแต่เฮียตือหนามเป้าท่านนี้กลับเป็นบุคคลในกองทัพ เฮียตือหนามเป้าคือใครมาจากไหนเขาคือพันโททันมาลัยทอง
กัดกองพันกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ อันนี้คนในกองทัพหรือเปล่าครับ
ยังไม่หมดครับ ยังมีหลักฐานอีกชิ้น ว่ามีการสั่งการปฏิบัติการ ไอ โอ กันหลังบ้าน
โดยผู้ประสานงานจิตอาสารุ่นหลัก ห้าทับหกสาม ชื่อ พลตรีจักรชัยศรีคชา
หรือที่ทราบกันดีว่าเป็นผู้บังคับบัญชากรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
เขาพิมพ์สั่งลูกน้องด้วยถ้อยความด้วยถ้อยคำเหล่านี้ครับท่านประธาน

ให้เหมือนว่าไปม็อบ แล้วบอกว่ากาดอาชีวะกินเหล้า
มีพฤติกรรมรุนแรงไม่เห็นด้วยกับเป้าหมายของม็อบ
นี่สั่งการวงวงสีแดงอันแรกนะครับ
ต่อมาครับมีการสั่งการด่วน ให้ทีมสามให้ทีมซอสามจุดสองก.
โจมตีคุณปวินว่าเป็นบุคคลอันตรายมีรักร่วมมีพฤติกรรมรสนิยมรักร่วมเพศ
เป็นพวกล้มล้างสถาบันเป็นพวกหนีคดี
นี่พิมพ์สั่งการลูกน้องถึงขนาดว่าให้ทหารคอยโจมตีเรื่องเพศสภาวะเพื่อด้อยค่า
นี่แหละครับการปฏิบัติการของทหารที่ทำกันอย่างชายชาติทหาร
ท่านนัทชาครับพยายามบุคคลที่สาม ครับ เอา เอาโสดออกนะครับแล้วก็ใช้อักษรย่อก็ได้ครับ
ครับผมได้ครับ ในทีมซอสามได้เก็บข้อมีการสั่งการให้ทีมซอสามเก็บข้อความคนที่ทวิต
เรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วเอียงไปทางม็อบเกินห้าครั้งต่อวันเก็บข้อมูลไว้ด้วย
นี่แหละครับการทำงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่ท่านรองโฆษกได้ออกมาประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา
นี่หรือครับการประชาสัมพันธ์กองทัพที่ท่านทำบอกที่ท่านบอกว่าทำอย่างสร้างสรรค์
นี่ใช้งบประมาณแผ่นดินใช้เวลาราชการใช้คนใน ราชการมาปฏิบัติภารกิจเหล่านี้เราสูญเสียงบประมาณไปเท่าไหร่

เพียงเพื่อให้ท่านได้อยู่ในอำนาจต่อไปท่านต้องใช้องคาพยพขนาดนี้
สุดท้ายครับ เห็นได้ชัดว่านี่คือการใช้งบประมาณและบุคลากรของกองทัพเพื่อป้องกันบัลลังก์อำนาจของตัวเอง
แบ่งแยกประชาชนเพื่อสร้างความเกลียดชังและสร้างความชอบธรรมให้กับนายกรัฐมนตรีและพวก
ไหนล่ะครับที่ท่านบอกมาเสมอตั้งแต่การเป็น ตั้งแต่ตอนเป็นผบทบ.
ว่าท่านอยากได้ความสงบความสมานฉันท์ครั้งหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาท่านก็โฆษณารักสงบจบที่ลุงตู่
แต่การพฤติกรรมที่ท่านมีการสั่งการแบบนี้มีคนใต้บังคับบัญชาที่ประพฤติตัวแบบนี้
ผมคิดว่าไม่น่าจะทำให้บ้านเมืองสงบลงได้
กลับกันกับสร้างความแตกแยกตอกลิ่มความปวดร้าวของพี่น้องประชาชนแบ่งคนเป็นฝักฝ่าย
และอย่างนี้เราจะอยู่กันอย่างสงบได้อย่างไร
การกระทำเหล่านี้ผมคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง
โอเคครับทั้งที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นคือเรื่องของกองทัพ
เดี๋ยวเรามาดูอีกกิ่งก้านสาขาความเลวร้ายของปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร
ที่วันนี้มันแผ่กิ่งก้านสาขาไปไกลมาก
ใช้องคาพยพใช้คนของรัฐใช้บุคลากรของรัฐไปเยอะแยะมากมาย
ต่อไปคือกรมประชาสัมพันธ์ครับ
สไลด์ขึ้นครับท่านประธานอันนี้ไม่เสียหายครับ
กรมประชาสัมพันธ์ครับเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไว้แล้ว
นี่มีการแถลงนโยบายผลงานหนึ่งปี
ปีแห่งความสำเร็จภายใต้งบประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านของกรมประชาสัมพันธ์
เขาระบุว่าจะเพิ่มช่องทางข่าวจริงประเทศไทยและอีกสี่ช่องทาง
ให้ประชาชนตรวจสอบข่าวสารว่าจริงหรือปลอมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีความสวยหรูในการเขียนครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงภายใต้งบประมาณภาษีประชาชน
กับเกิดเรื่องที่คอยผลิตวาทกรรมสร้างความเกลียดชังกันในหมู่ประชาชน

มีการอ่านข่าวโจมตีฝ่ายตรงข้ามมีการอ่านข่าวโจมตี ม็อบนักเรียนนักศึกษามีการอ่านข่าวโจมตีพรรคฝ่ายค้าน ใช้เวลามากมายในรายการหลายรายการผมขอยกตัวอย่างมาหนึ่งรายการเท่านั้นครับ
รายการคุยถึงแก่นของกรมประชาสัมพันธ์เนื้อหาออกอากาศมุ่งโจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักครับทำไมผมถึงพูดว่าเป็นหลัก ผมนั่งถอดเทปตลอดเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เอาให้ใกล้การประชุม ไม่ไว้วางใจมากที่สุดเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพเผื่อใครได้เฉี่ยวไปกดช่องสิบเอ็ดบ้าง ถึงแม้ว่าเรตติ้งเขาจะน้อยลงแต่เขาผลิตรายการเหล่านี้
รายการสองชั่วโมงแบ่งสัดส่วนเป็นสี่สิบนาทีใช้โจมตีฝ่ายตรงข้ามคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเวลาออกอากาศทั้งหมด ในสิบเก้าเทปมีสิบสี่เทปที่ใช้โจมตีฝ่ายตรงข้ามคิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเวลาออกอากาศทั้งหมด ผม ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ารายการนี้คุยถึงแก่นแก่นอะไรบางทีผมดูจบแล้วผมดูเทปตลอดทั้งเดือนแล้วผม
แทบจะเปลี่ยนชื่อรายการให้เลยว่าท่านจะเป็นคุยถึงม็อบคุยถึงธนาธรคุยถึงก้าวไกลก้าวหน้าอะไรก็ว่ากันไปเอาให้ถึงสักคนหนึ่งอะแต่มันไม่มีแก่นอะไรเลยตลอดระยะเวลาสี่สิบนาทีผมนั่งฟังสิบเก้าเทปนี่โอ้โห ความเครียดนี่ขึ้นเลยนะครับผมเลยสรุปเป็นคลิปสั้นๆไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเยอะเอาเฉพาะช็อตเด็ดๆขออนุญาตเปิดคลิปอีกคลิปนึงครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคุยถึงแก่นกับ
ผมปรเมศผู้โตครับ ดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะ คุณคือในคำแถลงของคุณณัชชาเนี่ยมันมีทั้งอคติแล้วมีทั้งข้อมูลที่ผิดพลาดเช่นบางช่วงบางตอนบอกว่ากู้เงินมาเกือบสองล้านล้านบาททราบว่ายังเหลือทำไมไม่นำมาใช้สำหรับสถานการณ์แบบนี้ในเวลานักการเมืองฝ่ายค้านเขาพูดเนี่ย นิดหนึ่งคือถ้าภาษาตลกเขาจะบอกว่า มุกห้าบาทสิบบาทก็เอา แต่กลับกลายเป็นว่ามีคนไป
หยิบเอาเรื่องของการที่บอกว่าถ้าล็อกดาวน์แล้วเนี่ยรัฐบาลจะต้องมาจ่ายค่าเอา ภาษีมาจ่ายค่าเยียวยาให้กับประชาชน นะคะ เยียวยาอ่า ซึ่งเป็นการจับผิดคำพูด เล็กๆน้อยๆ
หยุมหยุมยิ้มยิ้มเป็นความเสมอภาคที่พูดเหมือนกับคนเขาเรียกสำลักความเสมอภาคอะ
ม คือไปเปรียบเทียบได้ยังไงว่าทำไมปิดโรงเรียนแต่ไม่ปิดห้าง
ใช่ไหมอย่างเช่นนะสมมติผมจะแซะคุณอมรัตน์เนี่ยนะ ค่ะค่ะ
ผมบอกใครกันแน่ที่มีปมด้อย เรื่องความพ่ายแพ้ นะเนี่ยพวก อืม
ปมด้อยของคนแพ้คือใครอะตั้งพรรคขึ้นมาก็ถูกยุบ นะ อืม อืม
โอนหุ้นไม่ทันก็เลยถูกตัดสิทธิ์การเป็นสส
ไปหาเสียงเลือกตั้งก็ไม่ได้สักที่นั่งหนึ่งอืม อะไรอย่างเงี้ยนะ
ว่านั่งแซะกับในคนทำงานเขาก็ทำไปพวกถือเสียมก็แซะไปเรื่อยเลยเนี่ยนะครับ
พวกเกิด มาพร้อมเสียมเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยนะ ถ้าหากว่าแอสตราเซเนกาเนี่ย ค่ะ
เขารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขามาลงทุนหรือมาร่วมทุนมาเป็น partner กับ
บริษัทในประเทศนี้แล้วมันดูโอสับสนโอลหม่านดูวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ย
เกิดเขาเปลี่ยนใจมาทำยังไง คุณวิโรจน์รับผิดชอบไหมคะ?
คุณธนาธรรับผิดชอบไหมคะ ยังไงอะคะ อ่า

ดิฉันว่าเขาจะต้องหาเรื่องด่ารัฐบาลต่อ
ท่านประธานครับลูกคู่นี้เชียร์ดีจริงๆนะครับ ดูนะครับผมไม่ได้จะหมายความว่าจะวิพากษ์วิจารณ์หรือจะต่อว่าอะไรกันไม่ได้
แต่สิ่งที่อยากจะให้ รู้รับรู้ไปพร้อมกันกับการดูคลิปวิดีโอนี้คือคลิปวิดีโอนี้ผลิตภายใต้งบประมาณแผ่นดิน
ภายใต้หน่วยงานของทางภาครัฐภายใต้กรมประชาสัมพันธ์ภายใต้สำนักงานนายกรัฐมนตรี
ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่เป็นกลไกของรัฐ
ที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นว่าวันนี้ท่านได้ชักใยท่านได้โยงกลไกต่างๆไว้เข้มแข็งพอสมควรและแผ่กิ่งก้านสาขาไปไกลมาก
เรามาดูกันครับผลงานดีขนาดนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับเป็นผลงานการบริหารงานกรมประชาสัมพันธ์ของ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดหรือเสไก่อู
เจ้าของผลงานผังล้มเจ้ากำมะลอที่โด่งดังไป ทั่วประเทศ ท่านประธานคะ
ว่าสุดท้าย ยอมรับต่อศาลเองว่ากุเรื่องขึ้นมา
ครับมีผู้ประท้วงครับท่านปรินาครับ
ท่านประธานคะ ดิฉัน นางสาวปารีณาไกรคุปต์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายนะคะไม่ให้ข้อหกสิบเก้า
ไม่ให้เอ่ยผู้อื่นนะคะที่ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมสภา
ตามข้อหกสิบเก้า เพราะว่าผู้ผู้ที่ท่านพูดถึงเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมก็ไม่อยากให้พูดถึงนะคะ
ขอให้ท่านประธาน ช่วยวินิจฉัย ด้วยนะคะ
ควรจะเป็น ตัวประกอบในการที่กระทำความผิดนะครับ
หรือในการกระทำที่เกิดความไม่ไว้วางใจที่ท่านได้ยื่นยติ
ครับ อันนี้คือ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
โดยเฉพาะสถาบันนี้ต้องเลี่ยงเลยนะครับ ครับได้ครับ
คนภายนอกผมจะพยายามหลีกเลี่ยงครับ
แต่นี่คือเกริ่นนำที่พยายามจะเข้าเรื่องถึงการบริหารงานของท่านนายก
เมื่อสักครู่ผมพูดไปแล้วมีผู้ประท้วงผมฟังผู้ประท้วง
เหนื่อยกว่าที่ผมพูดมาตั้งนานแล้ว นะครับไม่ เป็นไรต่อต่อ
แต่สุดท้ายครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านเนี้ย
ที่รับตำแหน่งมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมีผลงานชัดเจน
แต่สุดท้ายก็โดนลูกน้องคนสนิทคนใกล้ชิดของตนเองก็คือรองอธิบดี
ได้ออกมาบอกครับว่าเป็นต้นเหตุของการเผยแพร่ข่าวที่โจมตีพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามในช่วงหาเสียงที่ผ่านมา
ที่ผมจะโยงก็คือว่าเขามีผลงานดีในการสร้างข่าว
ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอย่างนี้ไงล่ะครับ
เขาถึงได้เป็นมาถึงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยาวนานขนาดนี้
และมีข่าวอีกนะครับว่าเล็งตำแหน่งใหม่ในกสทชไว้แล้วด้วย
อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ที่นี้เลยว่าเขาก็ มีการเล็งไว้แล้ว

แต่ว่าวันนี้ผลงานการทำงานขนาดนี้
เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปอีกคลิปวิดีโอหนึ่งครับ
ว่าทำไมผมถึงต้องพูด ถึงเรื่องการทำงานของเขา

เรามีหลักฐานภาพการส่งไลน์กลุ่มของไลน์ที่ชื่อว่าไก่อูสีส้มๆนะครับ
ไลน์ที่ชื่อว่าไก่อูเนี่ยส่งภาพการประเมินผลงานของท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ

เปรียบเทียบกับการทำงานของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วมีการสั่งการให้กรมประชาสัมพันธ์ในภูมิภาคต่าง
รับไปปฏิบัติขยายผลในช่องทางต่าง
นี่คือลายที่เขียนชื่อว่าไก่อูเขาสั่งการ
แล้วก็มีลายของภูมิภาคต่าง
ก็เด้งรับภาคสองรับทราบค่ะภาคสามรับทราบค่ะ

มีการแคปหน้าจอส่งให้ผู้บังคับบัญชาเรียบร้อย
นี่คือการสั่งการ ของคนที่เป็นอธิบดี

สั่งการรูปที่มีโลโก้พรรคชัดเจนมีการโฆษณาให้กับพรรคชัดเจน
สุดท้ายถอนคำสั่งครับเพราะเพิ่งเห็นโลโก้

และผมที่ผมจะอธิบายวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะสื่อสารไปให้กับเพื่อนสมาชิก
ว่าถ้าเกิดองคาพยพต่างๆมันแผ่กิ่งก้านสาขาไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วมันแข็งแกร่งแข็งแรงคนที่ได้รับผลกระทบ
ก็คือเพื่อนสมาชิกทุกพักการเมืองนี่แหละครับ
เพราะเขาจะใช้กลไกเหล่านี้ในการสร้างวาธกรรม
ในการผลิตคอนเทนต์ผลิตข้อความที่สนับสนุนตัวเอง
และโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่เขาพูดถึงนักหนาเนี่ยทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพักการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประชาชนต่าง
เขาจะใช้องคาพยพเหล่านี้ในการทำ
ครับมีผู้ประท้วงท่านณัฐชา ครับ
ท่านประธานครับผมนายศิระเจนจาคะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐนะ
คือตอนนี้ผู้อภิปรายนะครับผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้า
มีการใส่ร้ายนะครับซึ่งไม่มี ใส่ใส่ร้ายป้ายสีครับ
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับก็ ยัง อยู่ในประเด็นเพียงแต่ว่า
เอ่ยถึงบุคคลที่สามเกินไปแล้วครับมากไปละ
เพราะว่าการเป็นหน้าที่ของเขาจะผิดจะถูกยังไง
ท่านมีสิทธิ์ไปฟ้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
เพราะเราไม่ได้อภิปรายบุคคลที่ท่านกล่าวถึง

เลวร้ายการทำงานเชิงลบแบบนี้ในสังคมสร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชน
สร้างความแตกแยกในสังคม เรามาดูอีกหนึ่งหน่วยงานครับท่านประธาน
ยังไม่หมดครับที่ผ่านมาที่กล่าวมาทั้งหมด
ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารวันนี้แผ่กิ่งก้านสาขาไปในหลายหน่วยงาน
อีกหนึ่งหน่วยงานที่ผมจะกล่าวถึงก็คือศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี
หน่วยงานนี้ยังคงปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารภายใต้ภาษีประชาชน
โดยงานนี้ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแน่นอนบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ใช่ไม่มีไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะหน่วยงานนี้น่าจะ
อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และหน่วยงานนี้ครับมีการทวิตข้อความในเชิงสร้างความเกลียดชัง
ด้อยค่าประชาชนด้อยค่าประชาธิปไตย
โจมตีผู้เห็นต่างทางการเมืองโจมตีผู้วิพากษ์วิจารณ์
ทั้งกองทัพและรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์ มาดูตัวอย่างกันครับ
ผมหยิบยกตัวอย่างมาแค่สามตัวอย่างเท่านั้นเพื่อไม่ให้กระทบกับ
หน่วยงานภายนอกภาพแรกครับ หน่วยงานของรัฐครับ
พูดว่าอย่าให้เครดิตคนเจตนาทำผิดหนึ่งหนึ่งสอง
ในวันนั้นเนี่ย ยังไม่มีการพิพากษาหรือใดๆเลย
ตามหลักกฎหมายแล้วผู้ที่ถูกกล่าวหายังคงเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่หน่วยงานของรัฐอย่างศูนย์ปฏิบัติการ นายกรัฐมนตรี
กลับมาโพสต์ข้อความเหล่านี้ ตัวอย่างตรงกลางครับ
แฮชแท็กนี้ทราบกันดีทั่วประเทศว่าเป็นการสื่อสารระหว่างม็อบ
ว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรแต่สุดท้ายครับ
ผมย้ำอีกครั้งนี่คือหน่วยงานของรัฐนะครับ
หน่วยงานของรัฐมีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับคำแช่งชักหักกระดูก
ใช้คำหยาบคายเสียดสีและเวลาที่โพสต์
เป็นเวลาเดียวกันกับที่ม็อบกำลังเริ่มไปณจุดห้าแยกลาดพร้าวในวันที่สิบเจ็ดตุลา
วันเวลาเดียวกันคิดเป็นอย่างอื่นเป็นไกลไม่ได้
มีแฮชแท็กกำกับเรียบร้อยว่าโพสต์นี้ต้องการสื่อสารถึงใคร
และเป็นข้อความแช่งชักหักกระดูกใช้ข้อความว่าผู้คนทรยศอัปปีจันไรต่างๆ
ข้อความเหล่านี้ครับออกมาจากสำนักนายกรัฐมนตรี
ออกมาได้ยังไงครับ ข้อความที่มีความเสียหายที่มีการสร้างความเกลียดชังขนาดนี้
ออกมาจากหน่วยงานของรัฐโดยที่ท่านจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเลยหรือครับ
อันที่สามครับตัวอย่างที่สามภาพขวาสุด อันนี้หนักเลยครับ
มีการทำการว่า นักการเมืองไปสนามหลวง
แต่นายกรัฐมนตรีไปช่วยพี่น้องประชาชน ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ขออนุญาตประท้วงค่ะ ข้อหกสิบเก้านะคะ ครับ
เสียดสีใส่ร้ายนะคะผู้อภิปรายเนี่ยได้อภิปรายมาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว
แล้วก็ได้ใส่ร้ายเสียดสีมาเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังดูในส่วนที่
ถ้าเป็น ถูก อ้าง เป็นการเทิดทูนสถาบันหรือเป็นการใส่ร้ายกลุ่มม็อบราษฎรต่างๆเนี่ย
ก็จะอ้างว่าเป็น ไอ โอ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนที่ โจมตีรัฐบาลหรือใส่ร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ย
ก็ไม่ไม่มีการพูดถึงเลยนะคะมันเป็นการอภิปรายที่เป็นการใส่ร้ายทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ จึงขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะ ครับก็ห้ามไปแล้วนะครับ
กรณีกรมประชาสัมพันธ์ก็หยุด ตอนนี้กำลังพูดถึงท่านนายก รัฐมนตรี ศูนย์ปฏิบัติการนายกครับ
ครับ ครับเป็นหน่วยงานของทางภาครัฐและข้อความเหล่านี้ไม่ได้เป็นพวกผมเอาไปใส่หรอกครับ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแลและเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์ท่านนายกรัฐมนตรี
ผมแค่ตั้งคำถามว่าหน่วยงานของรัฐ ข้าราชการของรัฐ
มีการโพสต์ข้อความเหล่านี้กับประชาชนมีถ้อยคำหยาบคายที่แช่งชักหักกระดูก
พี่น้องประชาชนมีการพูดโจมตีนักการเมืองไม่ว่าฝ่ายไหน
เพื่อพยายามด้อยค่าความเป็นนักการเมืองเพิ่มความเป็นทหารของท่าน
เพราะเขาพิมพ์ไว้ชัดเจนว่านายกไปช่วยนู่นนี่นั่นพร้อมกับทหาร
สรุปว่าศูนย์ปฏิบัติการนายกยังคงสับสนหรือเปล่าครับว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองหรือเป็นทหาร
และมีการโจมตีด้อยค่าผู้ประชาชนผู้ที่ออกมาชุมนุม
เพียงเพื่อเขาออกมาเรียกร้องสามข้อเรียกร้องนายกรัฐมนตรีคนใหม่
เรียกร้องรัฐมนูลใหม่เรียกร้องการปฏิรูปสถาบัน
ทั้งสามข้อล้วนแล้วแต่เป็นข้อเรียกร้องที่พี่น้องประชาชนออกมาส่งต่อให้กับ
ทางหน่วยงานรัฐบาลได้ปฏิบัติตามเท่านั้นเองแต่กลับมาด้อยค่าผ่านกลไกช่องทางรัฐต่างๆเหล่านี้
ท่านประธานคิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมกล่าวมาครับท่านประธาน
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่ผมได้อธิบายว่ามันแผ่กิ่งก้านสาขาวันนี้ไปไกลมาก
ภายใต้การบริหารราชการของพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กลไกต่างที่ผมพูดถึงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนจิตอาสา
ไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ปฏิบัติการนายก
ทั้งหมดทั้งมวล ผู้นำรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบครับ
พี่น้องประชาชนทุกคนล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่าน
ผมวันนี้อยากจะชวนสังคมไทยให้ฉุกคิดครับท่านประธาน
ว่าวันนี้เราจะเอากันยังไงหน้าที่ของรัฐบาลต้องดูแลทุกคน
เพราะทุกคนคือประชาชนภายใต้ผืนแผ่นดินไทยเขาเห็นต่างกันได้แต่ต้องอยู่ร่วมกัน
แต่วันนี้ผู้นำรัฐบาลกลับต้องมายึดอำนาจ ที่ตัวเองรักและหวงแหนไว้กับตัว
เป็นผู้นำที่สืบทอดอำนาจผ่านกลไกต่างๆที่เข้ามาเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน
พอบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็สร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชน
สร้างวาธกรรมแบ่งแยกว่าประชาชนมีพวกเขาพวกท่านพวกเราพวกคุณ

เกษมสุภรานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นครศรีมาเขตหนึ่งพลังประชารัฐครับ
กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับฟังมาตลอดเลย
หกสิบเก้า วรรคสองนะครับ ใส่ร้ายแล้วก็เหมือนกับปลุกระดม
จริงแล้วคำพูดคำจาทหารก็คือประชาชน
ประชาชนก็คือทหารครับ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ท่านประธานกรุณาวินิจฉัยด้วยครับใส่ร้ายจริงๆครับ
ขอกราบเรียนท่านประธานให้กรุณากรุณาวินิจฉัยด้วยครับ
ครับก็ฟังอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคงจะตอบ
นะครับท่านก็พยายาม ครับใกล้จบแล้วครับท่านประธาน
ครับใช่ โค้งสุดท้ายแล้วครับกำลังจะแลนดิ้ง วันนี้ครับหากท่านนายก
รัฐมนตรีฟังอยู่บนรถระหว่างการเดินทางผมอยากให้ท่านลุกขึ้นตอบ
อย่างชัดเจนอย่างชายชาติทหารเลยว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร
ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ท่านได้รับรู้รับทราบ
ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผ่านกลไกองค์กรต่าง
ภายใต้การกำกับดูแลของท่านหรือไม่ และทำไปเพื่ออะไร
ขอให้ท่านหยุดซะเถอะครับความคิดเหล่านี้พรรคการเมืองอื่น
ผมขอย้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพักพวกผมเมื่อสักครู่
ท่านผู้ประท้วงได้บอกไปแล้วว่าฝ่ายนู้นทำฝ่ายนี้ไม่ทำ
ไม่ใช่หรอกครับผมขอยืนยันอีกครั้งพวกเราไม่มีการทำ
ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใดถ้าท่านกำหนดศัตรูผิดตัว
ก็มีแต่ความพ่ายแพ้ วันนี้ ผู้วิพากษ์วิจารณ์ ท่านประธานคะ
เป็น ล้วนแล้ว แต่เป็นประชาชนคนไทยทั้ง สิ้น ท่านประธานคะ ท่าน
ขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
เมื่อกี้ผู้อภิปรายได้พาดพิงถึงดิฉันว่า มีผู้ประท้วง
ที่อยู่อีกพักนึงนะคะแล้วก็อ้างว่า ตัวของพรรคของผู้อภิปรายเนี่ย
ประท้วงไปก่อนหน้านี้ว่า มีการเสียดสีใส่ร้ายในเรื่องของการที่
อภิปรายเยอะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ อย่างที่กล่าวไปนะคะ
ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่มีการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำเข้ามา
อภิปรายในห้องนี้ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยเพราะมันเป็นข้อมูล
ไอ โอ ที่ที่พวกเราเพิ่งจะทราบเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ทำให้ ครับ
รู้สึกว่าไอ้ที่อภิปรายเนี่ย คือกำลังอภิปรายพรรคตนเองอยู่ครับ
ครับพอแล้วครับครับ ท่านจุลพันธ์ครับ ท่านประธานครับ
ผมจุลพันธ์เพื่อไทยเชียงใหม่ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้ดีกว่านี้ครับ
ตามข้อเก้าครับผู้ประท้วงหลายครั้งเนี่ยประท้วงไม่มีเหตุครับ
ไม่มีผล ไม่ใช่การพาดพิงให้มีการเสียหายก็ลุกขึ้นมาประท้วง
ไม่เกิดประโยชน์ครับเราพยายามจะเร่งการทำงาน
เผื่อคืนนี้มันจะจบได้เนี่ย อย่างนี้ก็คงต้องลงมติวันอาทิตย์
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้มานั่งอภิปรายกันต่ออย่างเงี้ยนะครับ
ขอท่านประธานควบคุมการประชุมครับอย่าให้ประท้วงแบบไม่มีทิศทางกัน
ครับควบคุมอยู่นะครับแต่เนื่องจากข้อบังคับ
ระบุไว้ถ้ามี ผู้ประท้วงยกมือขึ้นแล้วยืนขึ้น ต้องให้สิทธิผู้ประท้วงชี้แจงนะครับ
พอแล้วครับผมผมฟังได้เรื่องแล้วครับประท้วงเนี่ย เอ่อจบแล้วครับครับ
เชิญเชิญต่อครับจะใกล้จบแล้ว landing ได้แล้วครับ ครับท่านประธานครับ ครับผม
แต่หากว่าท่านต้องการซื้อความสบายใจของท่าน ด้วยการซื้อความเชื่อมั่นของรัฐบาล
ผ่านแอคเคาน์ปลอมๆผ่านสังคมปลอมๆผ่านคำชื่นชมปลอมๆจากบอทจากนายทหาร
โดยใช้งบประมาณภาษีประชาชนเหล่านี้ผมคิดว่าท่านหยุดเถอะครับ
พฤติกรรมเหล่านี้เสียตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
หรือหากท่านตั้งใจที่จะลุกขึ้นมาตอบแล้วจะบอกว่าภารกิจเหล่านี้เป็นเพียงภารกิจปกป้องสถาบัน
ผมคิดว่าประชาชนไม่น้อยไม่เห็นด้วยกับท่านแน่นอน
พฤติกรรมเหล่านี้ที่ผมกล่าวมามันจึงสอดคล้องกับญัตติที่ว่า
ท่านกำลังประพฤติพฤติกรรมทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันกับประชาชน
นำสถาบันมาเป็นข้ออ้างในการแบ่งแยกประชาชน
จากข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมดครับเป็น ดูเผินๆ จะเป็นปฏิบัติการเพื่อปกป้อง ตัวเองเสียมากกว่า ท่านประธาน ครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานที่เคารพผมเกษมสุภรานนท์ฮะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครศรีมาเขตหนึ่ง กราบเรียนด้วยความเคารพครับ ครับ
ไม่ได้รังเกียจผู้อภิปรายเลยนะครับ กรุณาอย่าเอาสถาบันเข้ามายุ่งเกี่ยวครับท่านครับหกสิบเก้าวรรคสองชัดเจนเลยฮะ ห้ามกล่าวถึงสถาบันท่านท่านประธานครับ ขอโทษนะครับท่านประธาน กราบเรียนด้วยความด้วยความเคารพครับท่านท่าน ประท้วงครับครับ
ขออนุญาตวินิจฉัยครับท่านประธานครับ ครับ ก็ มันอยู่ในญัตติด้วยครับไม่เป็นไรครับอย่าละเมิดกันแล้วกันนะครับ
ผมอ่านตามญัตติตรงเป๊ะทุกตัวอักษรครับท่านประธานครับ
กลับมาครับ ท่านกลับเอาองคาพยพทั้งหมดเอาชื่อเสียงขององค์กรต่าง
เอาศักดิ์ศรีของข้าราชการหรือแม้กระทั่งทหารอาชีพเดียวกันกับท่าน
ที่ท่านมีความผูกพันมาตั้งแต่เล็กจนโตผมเชื่อว่าท่านคงมีความภาคภูมิใจกับอาชีพทหารไม่ใช่น้อย
แต่วันนี้ท่านกลับเอาเหล่าทหารกล้ามาขายเกียรติขายศักดิ์ศรี
เพื่อค้ำจุนอำนาจของระบอบประยุทธ์ให้ดำรงอยู่ต่อไป
เพื่ออำนาจของตนเองและพวกพ้อง
ท่านประธานคะท่านประธานคะเมื่อวานนี้ครับท่านนายก รัฐมนตรีลุกขึ้นร่ายกรบททอง
ท่านประธานค่ะข้อหกสิบเก้าค่ะเสียดสีค่ะขอ ครับมีผู้ประท้วงครับ
ทรงโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขค่ะ ครับก็ถอนกัน
นะครับระบอบประยุทธ์นะครับถอนไปเถอะครับจะได้จบครับครับ ท่านประธานครับ
เดียวครับท่านประธานปกติเนี่ยผมไม่อยากจะขัดข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอดระยะเวลาสามวันเนี่ย
ระบอบประยุทธ์เนี่ยพูดมาสามครั้งแล้วผมนั่งติ๊กอยู่
แต่ท่านประธานบอกให้ผมถอนแต่อีกสามวันที่เหลือพูดได้
ผมผมติ๊กอยู่ครับท่านประธานให้ฝ่ายเลขานำมาพิจารณาได้เลย
ผมนับอยู่สามครั้งถ้าเกิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดครับ
ไปพูดสามครั้งผมติ๊กอยู่แล้วเพราะผมคิดว่าท่านต้องมีคนประท้วงแน่นอน
ผมเลยติ๊กไว้แต่สามวันที่ผ่านมาพูดไปแล้วสามครั้งด้วยกัน
ระบอบประยุทธ์ระบอบประยุทธ์ระบอบประยุทธ์ ครับก็ก็ถอนกันแล้วกันนะฮะ
แต่วันนี้ถอนหมายความว่าไงครับท่านประธาน ก็ก็ผมทำหน้าที่ประธานอยู่นะครับ
ก็ให้ท่านถอนในระหว่างที่ผมทำหน้าที่ประธานส่วนระบอบประยุทธ์
คนก่อนทำหน้าที่ประธานก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เอ้ยอย่างนี้มัน
ใส่ร้ายเสียดสีครับ ถ้าจะบอกเสียดสีก็ได้ใส่ร้ายก็ได้
ข้อหกสิบเก้า แต่อันนี้เป็นการกล่าวหาการทำงานทั้งหมด
เพื่อให้เห็นภาพรวมของการที่พลเอกประยุทธ์ มีกลไก ท่านประธานครับ
การ สั่ง การต่างๆเพื่อปฏิบัติภารกิจข้อมูลข่าวสาร ขอประท้วงครับ
ผมจึงรวบรวมองคาพยพทั้งหมดนี้แล้วกล่าวว่า นี่คือข้อกล่าวหา ว่าคือ ระบอบประยุทธ์ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
ครับท่าน ไพบูลย์ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายนะฮะ อ่าตามข้อหกสิบเก้า
ประกอบด้วยข้อ ร้อย แปดสิบสองนะฮะก็คือท่านประธาน
ได้วินิจฉัยแล้วให้ถอนคำว่าระบอบประยุทธ์ นะฮะ
แล้วก็สั่งให้ถอนคำพูดแต่ปรากฏผู้อภิปรายยังอภิปรายต่อ
แล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกับท่านด้วย ผมขอให้ท่านครับไม่เป็นไรครับผม
ดำเนินการ จัดการให้เป็นไปตามข้อบังคับ ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ
ครับไม่เป็นไรครับท่านวิบูลย์นั่งลงครับผมกำลังฟังคำอธิบายอยู่ครับ
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าการสั่งให้ถอนก็ ท่านผู้มีอภิปรายก็พยายามอธิบาย
เหตุถึงผล แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับท่านอธิบายมาแล้วนะครับ
ผมก็ขอให้ท่านถอนนะครับนะครับถอนไปเถอะ ครับได้ครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับเพื่อให้การอภิปรายได้ไปต่อ
ขออนุญาตถอนตามท่านประธานวินิจฉัยนะครับ ครับ ครับ ครับ
ต่อมาครับเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนครับที่ท่านนายกได้ลุกขึ้นอภิปราย
ผมไม่สบายใจอย่างยิ่งผมนั่งฟังอยู่ในสภาแห่งนี้
มีการไล่กรโอ้โหนี่ถ้าเกิดอีกนิดเดียวอีกขั้นเดียว
บีบน้ำตาเนี่ยเหมือนผบทบคนเก่าเลยนะมีการพูดถึงว่า
เมื่อคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ผมก็เลยเตรียมการอภิปรายแล้วเจอท่านนายกอภิปรายเรื่องนี้พอดีเลย
ก็เลยอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกอีกหนึ่งซิงเกิล
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่วันซวงทหารไทยไล่ข่มเหง
เป็น ไอ โอ ยุแยกแตกกันเองรั้วของชาติมาข่มเหงประชาชน
ฝากให้ท่านนายกได้พิจารณาเผื่อที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
และยุติพฤติกรรมเหล่านี้ท่านประธานครับหากปล่อยให้ดำรง
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อไป
เพื่อบริหารกลไกต่างๆที่ผมพูดมานี้มีแต่การจะทำลายระบอบราชการไทย
สร้างวัฒนธรรมอันเลวร้ายขององค์กรต่างของชาติ
รังแต่จะทำให้ประชาชนแตกแยกบ้านเมืองแตกเป็นสิ่งเสี่ยง
สถาบันครอบครัวแตกสลายผมจึงไม่สามารถอภิปรายผมจึงไม่สามารถไว้วางใจ
ให้บุคคลท่านนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยได้อีกต่อไปครับ

เชิญท่านรัฐมนตรี ชี้แจงครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมพลเอกชายชาญ
ต้องต้องเรียนก่อนนะครับท่านกราบเรียนท่านประธานครับว่า
ท่านได้กล่าวถึงว่า ท่านรัฐมนต

อนุญาตกลับเรียนท่านประธานว่า
กระทรวงกลาโหมหรือท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้น
ไม่ได้มีนโยบายหรือจะสั่งการให้
หน่วยใดๆหรือทหารใดที่จะไป
ลักษณะที่ท่านได้กล่าวก็คือว่า
ไปให้ร้ายบุคคลหรือไงก็ตาม

สถานการณ์ปัจจุบันนั้นในในโซเชียล นะครับ
มี ข้อความ
ที่ไม่ถูกต้องที่เป็นเท็จ

ทบต่อความสงบเรียบร้อยอันดี

ตรงนี้มีอยู่จริง
ถ้าท่านเข้าไปโซเชียลท่านก็จะเห็นว่า
มีอยู่อย่างต่อเนื่องและปัจจุบันก็มีเพิ่มมากขึ้น

ไปให้ร้ายประชาชน
ผมคิดว่าเมื่อสักครู่มีท่านสมาชิก
ท่านก็ได้กล่าวว่าทหารก็คือประชาชน

เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านก็เป็นประชาชน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กองทัพทำก็คือว่า

ได้เรียนรู้ได้เข้าใจ

ให้ติดตามสื่อต่างนั้นได้อย่างเท่าทัน

จะต้องใช้วิจารณญาณ

ต่อความมั่นคงที่ผมได้กล่าวแล้ว

ก็ได้เป็นที่มาของว่า

บัญชีก็เปิดเผยชัดเจนนะครับว่า

ของการ เรียนรู้การ ฝึกปฏิบัติการนั่นเองนะว่าเป็นการทางทหารให้สร้างความเข้าใจก่อนว่า
วิธีการในการดำเนินการอย่างไรมิได้หมายความว่า
ฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นประชาชนทั่วไป อันนี้ต้องโปรดเข้าใจนะครับ
แล้วก็ โครงการจิตอาสาพระราชทานนั้นก็เช่นเดียวกัน
ก็มีการแสดงตัวตนที่ชัดเจนความมุ่งประสงค์ของโครงการนี้ก็คือว่า
ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของ สถาบัน
เรื่องของการดำเนินการในเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา
ถ้าท่านเข้าไปติดตามคงเห็นนะครับว่าการดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงที่กองทัพ
ได้ดำเนินการทำนั้นก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เป็นการให้ความรู้
เป็นการ ให้ประชาชนได้เห็นว่ากองทัพทำอะไรมีภารกิจอะไรแล้วทำอะไร
ในส่วนของ เรื่องของ วีดิทัศน์ที่ท่านมาฉายนั้น
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแล้วก็ไม่ทราบนะครับว่า
จะขึ้นอย่างไร แต่ที่สำคัญก็คือว่า
เราจะทำอย่างไรให้ให้สังคมอยู่ร่วมกันได้
ทหารเองก็เป็นประชาชน ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง
แล้วก็ไปใช้ข้อมูลอย่าง อย่างมีวิจารณญาณที่ดี

ก็เป็นลักษณะของการที่จะ ประชาสัมพันธ์ผลงาน
อาจจะเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่จะให้ประชาชนได้เห็น
ตรงนี้ก็อยู่ที่ ผู้จัดรายการที่จะดำเนินการ
ในการที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลกับประชาชน
ผมว่าสื่อต่างๆลักษณะแบบนี้
ถ้าเราไปดูในสื่อต่างๆก็มีลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกัน
ท่านต้อง อาจจะได้เห็นถึงการรับรู้ข้อมูล
ในหลายๆด้านด้วยด้วยซ้ำไป
ผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้
เสียเวลาประธานอันทรงเกียรติแห่งนี้สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
ผมอนุญาตกราบเรียนเน้นย้ำอีกครั้งว่า
ท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นไม่ได้มีนโยบาย
ไม่ได้มีสั่งการอะไรที่จะให้ หน่วยต่างๆหรือหรือโดยเฉพาะหน่วยกองทัพนั้น
ไปทำอะไรที่จะให้ใส่ร้ายประชาชนที่จะให้ประชาชนนั้นเกิดความเกลียดชังแตกแยก
สิ่งต่างที่ทำนั้นคือว่าจะทำอย่างไรให้ ประชาชนได้รับทราบผลงาน
เราก็ได้รับทราบสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อความสงบเรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งนั่นเอง
เพื่อไม่ให้เกิดความเกลียดชังกันขึ้นในสังคม
ผมคงตอบในขั้นตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ประธานสภาทรงเกียรติแห่งนี้

ไม่ต้องแล้วมั้งครับท่านนัทชาเพราะว่า
นิดเดียวครับท่านประธานครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนสมาชิกในการประกอบการพิจารณาครับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านบอกว่าท่านไม่รู้ไม่ทราบและเอกสารจากทางกองทัพรองโฆษกกองทัพบกยืนยันเองว่าเป็นของเขา
บอกไม่รู้ไม่เห็นนี่น่าจะอันตรายนะครับกับการพิจารณาเรื่องของตำแหน่งของท่าน
ความจริงผมคิดว่าถ้าเกิดท่านนายกตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยผมบอกว่าให้พี่ช้างขึ้นมาเป็นว่าการเลยดีกว่า

แต่นี่รัฐมนตรีช่วยยังไม่รู้ไม่เห็นเอกสารของกองทัพอีกเนี่ยอาการหนักนะครับ ท่าน จุลพันธ์ครับ มีอะไรปรึกษาครับ ครับท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ ในเรื่องที่ท่านประธานวิปรัฐบาลได้หารือเมื่อเช้านะครับ
ตอนนี้ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านยินดีครับที่จะให้ความร่วมมือ
เราก็จะส่งชื่อผู้อภิปรายล่วงหน้ามากขึ้นครับ
แต่ว่าต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเราก็บริหารกันหน้างานพอสมควรบาง
บางจุดนะครับมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับแต่เราจะทยอยส่งชื่อให้
ส่วนรายชื่อรัฐมนตรีที่จะโดนอภิปรายนะครับเราก็จะใช้การประสานงานภายในนะครับ
แล้วก็จะบอกล่วงหน้าไป เท่าที่จะสามารถทำได้
ส่วนประเด็นที่สองครับในเรื่องเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ
ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้กำหนดตัวผู้อภิปรายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
เวลามีจำกัดนะครับก็ขอฝากกราบเรียนท่านประธานครับ
ในกรณีที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับการจัดสรรเวลาเนี่ยนะครับ
ขอให้ท่านประธานควบคุมเวลาในการอภิปรายให้เป็นไปตามที่กำหนดนะครับ
โดยเมื่อสัญญาณเวลาดังขึ้นเนี่ยขอความกรุณาท่านประธานได้โปรด
เตือนเพื่อนสมาชิกให้สรุปได้เลยนะครับ
เพื่อที่เวลาการอภิปรายเนี่ยจะไปกินเวลาเพื่อนคนข้างหลังนะครับ

ครับขอบพระคุณ ท่าน สมาชิกทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ที่ท่านได้ให้ความร่วมมือตามที่ร้องขอไปนะครับ
จะให้การประชุมเป็นไปด้วยความราบรื่น

ส่วนวิธีการประชุม รักษาเวลากันหน่อยนะครับ
ท่านได้รับการจัดสรรเวลาก็จะขึ้นที่หน้าจอ

ส่วนการอภิปราย กล่าวหา รัฐมนตรีแต่ละท่าน
ซึ่งรัฐมนตรีก็ตอบกลับไป นะครับ

ไม่ควรจะมีการถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พอตอบไปแล้วจะชัดเจนไม่ชัดเจนก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของท่าน
ที่จะยกมือหรือไม่ยกมือนะครับ
ผมมีเหตุการณ์เล่าให้ท่านฟัง
เมื่อประมาณสักปีสามแปดหรือสี่สิบ
สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี
มีการอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีสามวันสามคืน นะครับหลายสิบท่านอภิปรายท่านพลเอกชวลิตผมอยู่ในเหตุการณ์
ท่านแกลุกขึ้นมาตอบแค่คำเดียวว่าที่ท่านอภิปรายกล่าวหาผม
โกหกทั้งหมดแล้วท่านก็นั่งลงแค่นั้นแหละครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ดุลพินิจว่าท่านจะจะใช้ดุลพินิจในการตอบ

แต่จริงแล้วท่านน่าจะ ต้อง ต้องต้องได้แค่นั้นแหละครับ
ไม่มีการที่จะมาถามเหมือนกับกระทู้ถามนะครับ
ฝากท่านไว้ด้วยครับจะได้รักษาเวลา